เพราะว่าเหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นเหตุสะเทือนขวัญจริง
กับเหตุการณ์เรือหลวงสุโขทัยอับปางกลางทะเล
นับจากวันนั้นจนถึงวันนี้ ยี่สิบเอ็ด วันแล้วนะคะ
แต่ยังคงไม่พบกำลังพลที่ศูนย์หายทั้งห้านายเลย
แม้ความหวังที่จะได้พบเนี่ยหลายคนบอกว่ามันเบาบางมันริบหรี่เหลือเกิน
แต่ครอบครัวก็บอกว่ายังไงก็จะรอ

สายตาแม่และพ่อที่กำลังมองออกไปสู่ท้องทะเลอันแสนกว้างใหญ่
เป็นสายตาของความห่วงใยและความหวัง
ที่ตั้งใจรอมานาน ยี่สิบเอ็ด วัน
หลังเกิดเหตุการณ์เรือหลวงสุโขทัยอับปางกลางทะเล
ที่จะได้พบตัวจาตรีโสพลวงสนิท

หนึ่งในห้าผู้สูญหายที่ยังหาตัวไม่พบ
โดยในวันนี้ครอบครัวของจาตีโสพล

กองเรือยุทธการอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี

และร้องขอให้กองทัพเรือหาลูกชายให้พบ
ไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบใดก็ตาม
ด้านพี่ชายจาตรีโสพลเผยคำพูดสุดท้ายของน้องชาย

ก่อนที่เรือหลวงจะอับปางว่า
เรือหลวงกระบุรีเข้ามาช่วยเหลือแล้ว
และนั่นก็เป็นครั้งสุดท้ายที่ได้พูดคุย
และไม่สามารถติดต่อได้อีกเลย

ตอนนี้ได้

แล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงครับ
คือน้องเขาบอกว่าน้องเขาปลอดภัยไหมตอนแรก
ก็เรือเรือเรือกะบุรีเรือกะบุรีมามามาช่วยแล้ว

แล้วก็ขึ้นฟังมาก็ให้โทรกลับมา
สำหรับภารกิจการค้นหากำลังพล
เริ่มขึ้นตั้งแต่ช่วงกลางดึกวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพัน
นับตั้งแต่เรือหลวงสุโขทัยอับปางกลางทะเล
จนถึงวันนี้ผ่านมาแล้ว ยี่สิบเอ็ด วัน
ยังคงเดินหน้าค้นหาอย่างต่อเนื่อง
แม้จะมีอุปสรรคเกิดขึ้นทั้งสภาพอากาศ

ทำให้การค้นหาเป็นไปด้วยความยากลำบาก

จนเหลืออีกห้ากำลังพลที่ยังไม่พบ
ทำให้ยอดกำลังพลทั้งหมดหนึ่งร้อยห้านาย
รอดชีวิตมาได้เจ็ดสิบหกนาย

เหลือผู้สูญหายอีกห้านาย

เพื่อพากลับเข้าสู่อ้อมกอดของครอบครัวทุกคนอีกครั้ง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน